เดี๋ยวให้ไปดูคลิปกันเลยนะคะแชร์อยู่ในโลกโซเชียล
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐม
ในคลิปจะเห็นว่ามีผู้ชายคนนึงอายุก็เยอะแล้วล่ะค่ะขี่รถจักรยานยนต์ไป
แล้วก็ไปเถียงกับคุณป้าท่านหนึ่งเถียงไปเถียงมาเตะก้านคอคุณป้าเขาเลยอะค่ะ
นี่ค่ะเราหยุดภาพเอาไว้แค่ตรงนั้นนะคะไม่อยากให้เห็นภาพมันรุนแรงเนาะ
ก้านคอคุณป้าเลยอะ ใช่ผู้ชายคนนี้ก็อายุเยอะนะคะ เตะเตะผู้หญิงอะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาที่หน้าบ้านแล้วก็มาเถียงกับคุณป้า
มีเรื่องของการปักเขตที่ดินเท่าที่ได้ยินตามคลิป
เหมือนกับอ้างว่าอีกฝ่ายปักหมุดที่ดินล้ำการเถียงกันอยู่สักพัก
มีผู้ชายอีกคนเดินมาถามว่าเดือดร้อนอะไรไปล้ำที่ตรงไหน
เตะก้านคอเลยดีไม่โดนจุดสำคัญนะคะ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็พยายามจะห้ามอะนะครับ
คลิปนี้แชร์ออกไปโอ้โห คนวิจารณ์เยอะประเด็นก็คือ
มันไม่ควรจะเป็นเหตุรุนแรงแบบนี้แล้วผู้ชายทำกับผู้หญิงอะไรอย่างนี้
คุยกันดีดีก็ได้นะคืบหน้าเรื่องนี้นะครับ
เราได้สอบถามไปยังคุณจิตรดาศรีทองทิมนะครับ
คนถ่ายคลิปเป็นลูกสาวคุณป้าที่โดนทำร้ายนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้าวันนี้แหละฮะที่หน้าบ้านของเธอ
ของเธอเองนะฮะที่ตำบลดอนพุษาตำบลอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมนะครับ
ผู้ชายที่เตะแม่เนี่ย คือคนที่อยู่บ้านติดกันอ่า
แล้วก็เป็นเพื่อนบ้านกันส่วนคนที่นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์เป็นกำนันนะครับ
สาเหตุที่เกิดเรื่องมาจากเรื่องการปักเขตที่ดินแล้วคุยกันไม่ลงตัว
แม่เลยไปร้องขอความเป็นธรรมที่ศูนย์ดำรงธรรม
ทำให้เพื่อนข้างบ้านไม่พอใจแล้วก็มาก่อเหตุตามที่ปรากฏในคลิป
นี่นะครับหลังเกิดเหตุได้พาแม่ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนะครับ
มีใบแพทย์แล้วแล้วก็ไปแจ้งความแล้วด้วยยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เพราะแม่ก็อายุเยอะแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออีกฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายแล้วมาทำร้ายผู้หญิงแบบนี้นะแถมผู้หญิงเนี่ยยังอายุเยอะแล้วด้วย
ขณะเดียวกันนะครับ ลูกสาวของคนที่ถูกทำร้ายบอกว่ากำนันที่มาด้วยนี่ไม่ห้ามเลยนะฮะ
ก็เลยเอาคลิปมาโพสต์เพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรม
ยังไงเดี๋ยวเราตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ว่าอีกฝั่งหนึ่งจะว่ายังไง